กำลังดูอยู่นะเนี่ยตอนนี้ตีห้าสามสิบสี่ใช่ไหม

ทีแรกกำลังจะดูว่าฉบับที่สิบสองออกมาหรือยัง
เพราะตอนนี้เท่าที่ดูยังไม่มา

จะเป็นฉบับที่ สิบเอ็ด ตอน ห้า ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
จริงฉบับที่สิบสองจะออกมาเช้านี้ตอนตีห้า

เชื่อว่าน่าจะมีฉบับที่ สิบสอง ออกมาเนี่ยนะคะ
คือที่ประกาศเตือนฉบับที่สิบเอ็ดย้อนไปดูกันนิดนึงละกันค่ะ

โนรัวยังอยู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง
คือมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร
ทางตะวันออกของฮอยอันเวียดนาม

ว่าวันนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน

ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

อำนาจเจริญอุบลในวันพรุ่งนี้

จังหวัดอุบลเนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกเลยนะ
ที่จะต้องรับมือกับโนรู

ก็ต้องลงพื้นที่มาดูเรื่องเกี่ยวกับสถานีวัดน้ำ
ทางด้านนายประพิษจันมานะคะ

ก็มาดูตรงสถานีวัดน้ำที่นี่ค่ะ

ว่าจะเตรียมพร้อมจะรับมืออย่างไร
แล้วอธิบดีกรมชลประธานก็บอกด้วย

ตอนนู้นเอามาเป็นแนวปฏิบัติหน่อย
คือจะต้องเร่งระบายน้ำสู่แม่น้ำโขงให้เร็วที่สุด

ก็เลยต้องมีการเตรียมเครื่องผลักดันน้ำ

จะต้องเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงแม่น้ำโขง

ซึ่งมีพลังการดูดแม้จะมีเศษขยะไม่ใหญ่มากเลยนะ

พลังการดูดนี้มันก็จะต้องทำหน้าที่
เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากพื้นที่
แล้วก็ให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
นอกจากนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมชลประทานก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติม
ตรงบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำมูลที่พิบูลมังสาหารเนี่ย
จากเดิมเนี่ยนะเขามี๑๔๐เครื่องก็เยอะอยู่แล้วนะ

เพิ่มอีกสามสิบเครื่องเป็น๑๗๐เครื่อง
แล้วก็ต้องเพิ่มเครื่องสูบน้ำแรงดันสูง

อันนี้เพื่อที่จะระบายน้ำให้ไหลลงแม่น้ำโขงได้เร็วขึ้นด้วย
เนี่ยทีนี้ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าเข้าลาว
เป็นไต้ฝุ่นแล้วใช่ไหมอยู่ไทยเรา
ไทยเราจะเป็นโซนร้อนแต่ต้องบอกจริงนะ
ภาคอีสานของไทยไม่ค่อยเจอกับพายุโซนร้อน

ดังนั้นค่ะเดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมรับมือเลยแหละ
ถ้าเกิดว่าเข้าไทยแล้วเป็นโซนร้อนอยู่
คือถ้าเกิดว่าเรียงความแรงของลม

ก็ยังท่วมขังกันอยู่แบบนี้
ใช่ นี่ไงสองปัจจัยเลย น้ำเดิมที่ดอมบอก
ตอนที่โดนดีเปรชั่นท่วมหนักเกือบตาย
แล้วนี่เป็นโซนร้อนมันหนักกว่าดีเปรชั่นอีกนะ

คือเบิร์ตน้ำแข็งดอมไม่ได้มาพูดให้กลัวแต่เช้า
แต่กลัวอย่างคือกลัวท่านคิดว่ามันจะเบา
นะฮะนักวิชาการหลายคนบอกแล้วเมื่อวานอาจารย์ทรก็บอก

คิดว่ากลัวไว้ก่อนจะดีเพื่อจะได้ป้องกัน
นะครับอันนี้แหละที่อยากจะฝากไว้
คุณผู้ชมที่รักทุกท่านเราก็เหมือนคนบ้านเดียวกันนะนะ
ประเทศไทยเหมือนกันเป็นห่วงฮะเป็นห่วงจริง
ก็มองในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดไว้ก่อน